ใช่แล้วก็
ตามหลังเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ มีมีสัญญาณอะไรบอกเหตุไหมคะ
ว่าชีวิตตกอยู่ในอันตรายแน่แล้วในช่วงนี้
คือเขาได้ทราบล่วงหน้านะครับ
ว่ามีคนปองร้าย
เขาก็ พูดเลยเหรอคะเล่าให้ฟังเลยเหรอคะ
ก็คือจะพูดเปลยครับ
แล้วก็มันมีเหตุบางอย่างที่ว่าบอกว่า
มีการปองร้ายมีการติดตาม
การเดินทางอะไรต่างเนี่ย
การ ระวังตัวนะครับ
แล้วก็เขาถูกติดตามนะครับ
ท่านรอเวลาให้เราขึ้นมา
รอเวลาถ้าให้ญาติขึ้นมา

ใช่ครับท่านทราบเรื่องของวัชรินครับ
และท่านติดตามอยู่ด้วย ท่านติดตามอยู่ด้วย
จริงๆก็คือทั้งขอให้เป็นส่วนกลางเป็นคนทำ
คือขอให้ส่วนกลางเป็นคนทำ

วันนี้เราจะคุยเรื่องของคดี

ตั้งแต่ ตอนที่ผู้กองวัชรินยังมีชีวิตอยู่นะคะ

ถูกออกจากราชการนะคะแต่ว่าทีนี้พอสาวกันไปถ้าถามว่ามีเรื่องมีราวกันไหมก็มีก็ยอมรับก็ตามนั้น
แต่ว่าประเด็นของผู้กองวัชรินเนี่ยคือพูดว่าพูดง่ายภาษาเราคือเหมือนกับโดนกลั่นแกล้งนะคะ
ทีนี้พอออกไปแล้วเนี่ยก็ไปทำหน้าที่อื่นในการช่วยเหลือคดีต่างนะคะ
แล้วก็จนกระทั่งเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวันที่สิบเก้าถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านตัวเองช่วงบ่ายนะคะยังสว่างอยู่เลย
ประมาณสักบ่ายสองได้ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ ในช่วงที่การเมืองแรงเราก็ยังไม่ได้จัดเรื่องนั้นนะคะ
จนกระทั่งมาถึงพอดีในวันที่ครอบครัวของผู้กองเนี่ยขึ้นมาร้องกับกองปราบ
นับตั้งแต่ที่สูญเสียน้องชายของบ้านไปนะคะพอขึ้นมาเสร็จแล้ววันนี้ที่มาเล่าเนี่ยก็มีความกังวลอยู่หลายเรื่อง
ถ้าถามว่าข้อมูลที่ให้มีมีข้อมูลที่ให้ออกมาหมดแล้วหรือยังก็ยังซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
เพราะว่าข้อมูลที่จะให้อย่างหมดจดเนี่ยก็ต้องไปให้ทางเจ้าหน้าที่ล่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ทำคดีอยู่นะคะ
หรือว่าพอกลับไปจากที่ได้คุยกับเราในรายการแล้วเนี่ยไปถึงไหนแล้วซึ่ง ไม่ได้เชิญมานะคะ
เพราะว่าก็เดินทางกันเยอะเหมือนกันก็เลยขอต่อสายคุยกันในรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านแรกเราจะคุยกับพี่ชายก่อนนี่พี่ชายคนนี้แหละนะคะคุณสุชาติคงระวะนะคะพี่ชายของผู้กองวัชรินทร์ค่ะ

ในส่วนของกองปราบเนี่ยเราก็ยื่น ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางกองปราบก็บอกว่าให้รอนะครับให้รอคณะกรรมการพิจารณาครับ ว่าจะรับหรือไม่รับหรือจะตอบมายังไงนะครับอันนี้ก็เห็นว่าต้องมีระยะเวลาแต่ว่ากำหนดไม่ได้ ว่าเป็นเมื่อไหร่นะครับ
มาอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะที่บอกว่าวันนั้นที่มาเดี๋ยวไปร้อง ดี เอส ไอ ด้วยเนี่ยนะคะ ดี เอส ไอ ได้มีความคืบหน้าอะไรมาที่ครอบครัวบ้างหรือยังคะหรือว่าครอบครัวได้โทรกลับไปหาหรือว่าคุยกับ ดี เอส ไอ เพิ่มเติมไหมคะ
วันนั้นนะครับ ใน ส่วนที่ไปยื่นกับ ดี เอส ไอ เนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ย ตอบรับนะครับที่จะทำ คดีให้เป็นคดีพิเศษนะครับเพราะว่ามันเป็นคดีอุกฉกรรจ์ครับ ดี เอส ไอ เนี่ยตอบรับนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยมันจะมี ระเบียบหรือว่าขั้นตอน มันมีการประชุมของคณะกรรมการ ของอธิบดีของผบตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องธุรกิจรังนกเรื่องเคลียร์ที่ดินห้าล้าน
ไม่ทราบว่าเอากันมาจากไหนครับ
ซึ่งจริงก็รู้รู้กันอยู่ว่า
น้องผมเนี่ยมีเรื่องมีปัญหากับทางเจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่ ครับ

ในสิ่งที่กังวลก็คือว่าไม่อยากให้มีการเบี่ยงประเด็นไปที่
สาเหตุของคดีในเรื่องอื่นนะคะ
ว่าจะเป็นอย่างที่บอกยกตัวอย่างเช่นเรื่องชู้สาวเรื่องที่ดิน
หรือว่าเรื่องเรื่องรังนกถูกไหม

มรดกด้วยครับ ไม่รู้มา
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในในข่าวเนี่ยนะคะ

ผู้กองวัชรินเนี่ยมีเขาเรียกอะไร
มีเรื่องขัดแย้งในด้านไหนบ้าง
ซึ่งแม้กระทั่งเรื่องชู้สาวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ตัดออกถูกไหมคะ
แต่ว่าในทางกลับกันค่ะ

ก็ยังไม่ควรจะตัดประเด็นไหนออกไปไม่ใช่เหรอคะ

เพราะว่าเอางี้พูดตรงพูดตรงไปตรงมา

แต่ละคดีเชื่อมโยงกันหมายถึงว่า
คือหลายคดีอาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้กองวัชลินถูก

อันนี้ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่จะคลี่คลายออกมาว่าเป็นคดีไหน
นะครับคือประชาชนชาวบ้านสื่อทั่ว

รอคำตอบอยู่นะครับจากท่าน ท่านช่วยออกมา

ประชาชนรออยู่นะครับท่าน
เอาอย่างนี้ถ้าที่ฉันถามคุณสุชาติแบบนี้ค่ะว่านอกเหนือจากครอบครัว
หรือว่าทีมทนายแล้วเนี่ยนะคะคนในพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว
หลังจากผู้กองวัชลินเสียชีวิตเนี่ยพูดไปในทางเดียวกันไหมคะ
ว่าสงสัยว่ามาจากเรื่องอะไรคนอื่นอื่นอะ
อันนี้ก็คือคุณจอมขวัญเนี่ยสามารถดูได้จากคอมเมนต์ต่างๆครับ
เป็นในทิศทางเดียวกันเพราะว่าเป็นแนวเดียวกันหมดครับ
ลองดูจากคอมเมนต์ได้เลย
ค่ะซึ่งคอมเมนต์เวลามาออกรายการอย่างนี้ใช่ไหม

ซึ่ง ทิศทางของคนที่คิดว่าเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ทางครอบครัวเนี่ยได้เคยถามกับตำรวจไหมคะ
ว่าสอบในประเด็นที่
ที่คนส่วนใหญ่เชื่อเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะ
คือไม่ได้ถามนะครับแต่เขาน่าจะมีคำตอบนะครับ
อย่างน้อยก็มีคำตอบกับสื่อครับ
มีไหมที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย
ว่าเรื่องคดีไปถึงถึงไหนถึงไหนถึงไหนอะไร
เพราะว่าผม ไม่ค่อยเห็นเลยครับ

ไม่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนเลยที่ออก
ที่จะออกมาบอกสื่อบอกชาวบ้าน
ถูกต้องไหมครับ

คือก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าความคืบหน้าไปถึงไหน
หรือว่ามีทิศทางที่ชัดเจนว่าให้น้ำหนักกับสาเหตุเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นเบี่ยงเบน
ที่ออกมาที่ดินห้าล้านเอามาจากไหน
รังนกธุรกิจมาเลเซียเอามาจากไหน
ชู้สาวเอามาจากไหนมรดกเอามาจากไหน
มรดกของวัชลินเนี่ยหนี้สินมากกว่า
ส่วนที่มีอยู่ด้วยซ้ำไป
ผมไม่เข้าใจครับอย่าเบี่ยงเบนเลยครับเอาความจริงกันดีกว่าครับ
ทีนี้ค่ะคือดิฉันไม่ได้หมายความว่าจะให้ชี้นำตำรวจ
แต่หมายถึงว่าคือเราได้บอกเขาไปไหมว่าเราสงสัยเรื่องนี้
เรามีหลักฐานแบบนี้มีพยานมีคนให้ข้อมูล

คือความหมายของดิฉันคือถ้าสงสัยว่ามันมีน้ำหนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว
ได้เคยคุยกับตำรวจไหมคะหรือแม้กระทั่งการให้พยานหลักฐานไปเนี่ย
คือให้แล้วมันน้ำหนักทิ้งไปในด้านคดีที่เราสงสัยไหมคะ
พยานหลักฐานเนี่ยที่เป็นวัตถุเนี่ยเราให้ไปทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กมือถือกล้องหน้ารถกล้องที่บ้านให้ไปทุกอย่างครับ
ต้องคลี่คลายแล้วก็เอามาตอบประชาชนตอบสื่อให้ได้ครับ
หน้าที่ของผมเนี่ยคือให้ข้อมูลทั้งสอบปากคำอะไรก็ให้ไปหมดแล้วครับ
แล้วทีนี้เราก็รอความหวังครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
ตำรวจเขาได้อะไรเพิ่มเติมมากไปกว่าที่ทางครอบครัวให้ไหมคะคุณสุชาติ
อันนี้ผมไม่ทราบอะครับเพราะว่ามันเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
ผมไม่สามารถที่จะไป ลุล่วงได้ครับ
มีปฏิกิริยาอะไรมาถึงครอบครัวบ้างไหมคะ
ที่ตอบรับแล้วก็ที่ประสานงานอะไรให้ครับ
แล้วก็มีประสานงาน ทำตามรูปแบบของเขา ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ นำมากล่าวเปิดเผยได้ครับ
เป็นหน้าที่ของ ครับ

เดี๋ยวยังไงตามต่อกันเรื่อยสำหรับคดีของผู้กองวัชรินนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันคุยในรายการกับท่านอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ยังไงขอบคุณคุณสุชาติช่วงนี้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผู้กองวัชริน
ถูก ยิงจนเสียชีวิตที่หน้าบ้านพักตัวเองเนี่ยนะคะ
ก็มีปมสงสัยอยู่หลายคดีทั้งคดีที่เป็นข้อขัดแย้ง
หรือว่าคดีที่ ไปช่วยเขานะคะหรือคดีใดก็แล้วแต่เนี่ย
คือจะสังเกตได้ว่าผู้ที่ถ้าจะมองนะคะ
ถ้าจะมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยก็มองว่าเป็นคนในสีนะคะ
ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันบอกว่าคือกลัว ว่าการทำคดีเนี่ยอาจจะช้า
หรือว่าการทำคดีไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปทางไหน
เพราะก็ต้องยอมรับว่าก็มีข้อขัดแย้งกับตำรวจส่วนหนึ่งก็คือในพื้นที่ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข่าวเปิดเผยนะคะไม่ใช่มาจากครอบครัวเขาเอง
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่กังวลก็คือว่า
หลังจากที่เป็นคดีแล้วก็มองว่าอาจจะไม่คืบหน้า

วันนั้นที่มาคุยกับเราในรายการก็สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ
ที่พูดคุยกันโดยที่บางส่วนก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าก็บอกผ่านสื่อไม่ค่อยเหมาะนะคะ
เพราะมันควรจะอยู่ในคดีซะมากกว่า
แต่ว่าบางส่วนเองที่ครอบครัวรู้สึกว่าบางอย่างมันก็มีความชัดเจน
หรือว่าน้ำหนักบางอย่างมันสามารถพุ่งไปได้
ที่ที่ตรงไหนโดยเฉพาะเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันน่าจะช้านะคะ
วันนั้นมาคุยกับเราที่นี่

แค่พูดกันเองอะนะคะพูดกันเองแบบประมาณนั้นนะคะ
อันนี้คือหมายถึงว่าคืออย่างเป็นชาวบ้านเพื่อนฝูงคนรู้จักพูดกันใช่ไหมคะ
ทางคุณตรีสุคลหรือว่าท่านอื่นในครอบครัวผู้กองวัชรินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทราบข่าวคราวเลยใช่ไหมคะ

จริงทางครอบครัวคุยกันไหมคะว่าควรจะไปไปพบตำรวจหรือว่าควรจะโทรถามหรือว่ารอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อมาเองได้คุยกันไหมไหมคะ

วันนี้ค่ะพี่คุยกันว่าเราน่าจะไปถามตำรวจดีไหมว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะ
เพราะว่ามันหลายวันแล้วก็ค่อนข้างเป็นห่วง
เสร็จแล้ว บางคนก็ค้านว่ารอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ

เขาทำงานอยู่ค่ะรอเขาอาจจะทำงานกันอยู่อาจจะเป็นความลับให้เวลาเขาสักแป๊บนึงค่ะประมาณนั้น

แต่จริงแล้วถ้าดูจากความตั้งใจของครอบครัวตอนที่มานั่งคุยกับเราในรายการเนี่ย
ก็จริงคือก็พร้อมอยากจะย้ายคดีเนี่ยนะคะ
จริงแล้วคือตอนนี้ถ้าถ้าสมมุติในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชุดของสภชุดจังหวัดหรือว่าชุดภาคก็แล้วแต่ทำเนี่ย
ครอบครัวก็ยังก็คือยังปล่อยให้ทำถูกไหมคะ
หรือว่ากองปราบหลายหลายทางช่วยช่วยกันนะคะ ไหมคะ คุณตรีสุ ค่ะ
คุณตรีสุคลในครอบครัวเนี่ยมีใครพยายามติดต่อมาหาคนในครอบครัวบ้างไหมคะ
หมายถึงทางตำรวจใช่ไหมคะ
หมายถึงทุกทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตำรวจทำคดีหรือว่ามีใคร
มีใครจะพยายามมาคุยกับคนในครอบครัวหรืออะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
คนที่เป็นคู่ขัดแย้งเดิมที่คาราคาซังกันอยู่กับผู้กองวัชรินเนี่ย มีใครติดต่อมาบ้างไหมคะ

ได้คุยกับคนที่ผู้กองวัชรินแกไปช่วยเหลือคดีนั้นคดีนี้ยังไงกันบ้างไหมคะ
ค่ะก็เรื่องส่วนผู้กองที่ไปช่วยเหลือเขาอะนะคะก็ยกให้เป็นหน้าที่ของทนาย
เรื่องอยู่ในศาลอะไรแล้วก็ดำเนินการต่อไปอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นผลดีกับสังคมอะค่ะ ค่ะ อืม
ให้ทนายก็ดำเนินการต่อไปค่ะส่วนเรื่องคดีของน้องชายก็ทนายก็ดูแลอยู่อะค่ะ

ใช่ มีความกังวลยังไงบ้างคะ
อืม พี่ไม่กังวลนะคะ เพราะว่ามันเบี่ยงไปไม่ได้อะค่ะ ความจริงมันก็คือความจริงค่ะน้อง
ค่ะความจริงก็คือความจริงมันเบี่ยงไปไม่ได้เพราะว่ากิจการรังนกอะไรเขา
เรื่องชู้สาวอะไรเขามันไม่มีเลยไปถามคนในพื้นที่หรือว่าถามชาวบ้านข้างบ้านได้เลยค่ะ
มันจะเบี่ยงไปไม่ได้อะค่ะ ค่ะ อืม เอ๊ะตำรวจเรียกสอบคนไปเยอะหรือยังคะ
เรียกสอบพ่อนะคะพี่ชายก็น้องชายค่ะส่วนตัวพี่นี่เขาไม่ได้เรียกสอบค่ะ
แล้วคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือคนที่เคยช่วยเหลือกันหรือว่า
แม้กระทั่งคู่ขัดแย้งเนี่ยเราทราบไหมคะว่าตำรวจสอบใครแล้วบ้างคะ
สอบค่ะสอบอดีตภรรยาของแกก็สอบแล้วก็สอบรู้สึกว่ามีบางคนนะคะ
ที่เกี่ยวคดีอะไรของแกนะคะ สอบอยู่บ้างแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจอะค่ะ
ครอบครัวให้ ให้หลักฐานไปหมดแล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะให้ไปหมดแล้วค่ะ
มันมีข้อมูลมันมีข้อมูลจากทางตำรวจที่ตำรวจได้เพิ่มเติม

อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนั้นที่กังวลกันว่าตกลงกล้องวงจรปิดในจุดต่างเนี่ย
ที่มันไม่มีเนี่ยคือมันถูกลบคำว่ามันถูกลบไปไม่ได้แปลว่าตั้งใจลบ
แต่บอกว่าเนื่องจากปล่อยไว้นานมันเลยเอามาใช้ไม่ได้แล้วหรือยังไงเนี่ย

พวกเราไม่มีสิทธิ์ทำได้ค่ะตรงนั้นพวกเราคงจะทำไม่ได้ค่ะ
ถ้าจะให้หาหลักฐานเองนี่คงทำไม่ได้อะค่ะ เขา
พวกเขาต้องทำได้เพราะพวกเราจะไปทำได้ยังไงอะคะ
คุณจอมฝันเราเป็นแค่ตาสีตาสาไปขอกล้อง
คุยกันในครอบครัวหลังจากที่กลับไปจากกรุงเทพไหมคะว่าดู เอ่อ ดู
แล้วเนี่ยอย่าหาว่าอย่างนี้นะคะคือดูแล้วเนี่ยคิดว่าคดีน่าจะแค่ช้าหรือว่าอาจจะไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเหมือนจะประมาณนั้นเหมือนเขาจะเหมือนเขาจะเจาะจงว่าประมาณนั้น
เขาบอกกล้องวีดีโอหายไปแล้วไม่มีแล้วตรงจุดนี้ไม่มีวีดีโอแล้ว
ก็จบแค่นั้นนะคะ ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมมาเลยค่ะ
ทีนี้ก็เหลือที่กองปราบอย่างเดียวค่ะ
หลังจากที่ให้หลักฐานต่างไปเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัว
ที่น่าจะได้ข้อมูลว่าคุยกับใครใครโทรมาใครส่งข้อความอะไรมาแล้วเนี่ย
ตำรวจได้บอกไหมคะว่าได้เอาออกมาดูทั้งหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะไม่เลยค่ะไม่เลย
ให้ไปตั้งแต่ประมาณเมื่อไหร่คะคุณตรีสุคลจำได้ไหมคะ
ตั้งแต่วันน้องเสียสองสามวันนะคะหรือวันแรกก็ไม่แน่ใจ
วันแรกนี่หลักฐานเขาเอาไปเกือบหมดแล้วอะค่ะวันแรกนะคะวันแรกที่น้องเสีย
ก็มีขอเพิ่มมาอีกวันสองวันประมาณนั้นนะคะหมดแล้ว
ประมาณภายในสามวันที่น้องเสียค่ะเอาไปหมดแล้ว
ซึ่งตอนนี้หลักฐานทุกอย่างยังอยู่ในชุดการทำงานของสพในพื้นที่ใช่ไหมคะ
หรือว่าเป็นของชุด ชุดไหนคะ คนที่เก็บหลักฐานนะคะ
อยู่ในสพสงขลาค่ะแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่า
มันอาจจะมีหลายชุดนะคะ อ่าเอ๊ะดีเอสไอที่เรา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
มีกรอบไว้คร่าวคุยกันในครอบครัวไหมคะ
ว่าจะรอถึงสักประมาณเมื่อไหร่
แล้วก็อาจจะไปสอบถามว่าคืบหน้าถึงไหนแล้ว
ภายในหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนก็น่าจะเยอะแล้วอะค่ะน้อง
ต่อไปนี้ก็คงจะหลังจากที่ว่าวันนี้ไปอะ
ก็คงจะเริ่มเริ่มคืบคลานเข้าไปหาแล้วค่ะ
เพราะว่ามันจะย่างเข้าหนึ่งเดือนนะคะ
ค่ะ สิ่งแรกที่พี่จะไปคือว่าอยาก
จะไปถามที่สภ.สงขลาเนี่ยค่ะว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้วยังไงค่ะหลังจากนี้นะคะ
เพราะว่าเราก็ให้เวลาพอสมควรแล้วอะค่ะ
ทั้งครอบครัวไม่ได้มีความคุ้นเคยกับตำรวจของพื้นที่เลยใช่ไหมคะ?
หมายถึงแบบเป็นคนคุ้นหน้ากันรู้จักกันบ้านใกล้กัน

ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ

หมายถึงว่ารู้จักตั้งแต่ก่อนจะเกิดเหตุกับกับผู้กองแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าแกทำงานอยู่ที่นั่นมาก่อนไหมคะ
แล้วก็หลังจากไม่ทำงานแล้วแกก็ยังเข้าออกอยู่อะค่ะอืมใช่ซึ่ง
ซึ่งจริงแล้วในวงการตำรวจไม่ใช่เฉพาะวงการตำรวจทั่วไปนะคะ

แล้วก็ทำอะไรหรือแม้กระทั่งเป็นคดีกับใครอยู่บ้าง

รู้ค่ะรู้ค่ะทราบค่ะ
เพราะว่าน้องเขาไลฟ์สดอยู่

ไลฟ์ สดอยู่ทุกคนจะรู้จักค่ะอืมค่ะ
ตำรวจเกือบจะหน้าทุกคนมั้งคะ
รู้จักเพราะว่าแกออกมาต่อต้านสิ่งผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะตำรวจนะคะมากที่สุด
แกก็เลยนั่นแหละด้านนั้นดังอยู่ในด้านนั้นนะคะ
คนที่ไม่ชอบก็มีคนที่ดีก็มีค่ะ
ตอนตอนที่ตำรวจสอบคนในครอบครัวสอบใครนานสุดคะ

พี่ชายที่เป็นตำรวจอยู่สิงหานครน่ะนะคะ
เข้าใจค่ะโดยสถานะแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ

ถ้ามีความคืบหน้าจริงหรือแม้กระทั่งไม่คืบหน้านะคะเดี๋ยว
ตามกันต่อนะคะ ส่วนส่วนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ได้ค่ะ
กองปราบจะรับเป็นคดีหรือไม่เนี่ยไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ถูกไหมคะ
ไม่ไม่ทราบว่าจะรู้ผลว่ารับไม่รับเมื่อไหร่ ในขณะที่
เชิญค่ะ ดีเอสไอใช่ ดีเอสไอมารับแล้วถูกไหมคะ ใช่ค่ะใช่
อุ่นใจไปปอดหนึ่งอะค่ะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่า
ทางครอบครัวเองเนี่ยถ้าทางตำรวจพื้นที่
ซึ่งมีหลายชุดรวมกันเนี่ยนะคะจะทำคดีต่อไปก็คือ
ก็คือทำนั่นแหละแต่ว่าครอบครัวก็อยากให้อ่า
ทางครอบครัวก็อยากให้ดีเอสไอเข้ามาทำแบบคู่ขนานใช่ไหมคะ
เขาก็ต้องประชุมแล้วก็ทำเป็นคดีพิเศษอีกเหมือนกัน อ่าเอาละค่ะ
คุณตรีสุคลเดี๋ยวอีกสักครู่ที่ฉันจะคุยกับคุณชัชวาน
คุณตรีสุคลตอนนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งคนที่เราจะคุยด้วยนะคะทนายความนะคะว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงค่ะ
ทนายชัชวานสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พยายามคุยกับทั้งคุณสุชาติและคุณตรีสุคนพี่ชายพี่สาวของผู้กองเนี่ยนะคะ
เอ่อ ดูแล้วเอางี้ถ้านับตั้งแต่ที่เราคุยกันที่รายการแล้วกลับไปแล้วจนถึงตอนนี้ก็คือยัง
เหมือนยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรจาก เจ้าพนักงานเลยใช่ไหมคะ
ก็ในส่วนของตำรวจในพื้นที่ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับทราบ
ทราบอยู่ทราบอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ว่ามีการออกหมายเรียกนะครับหรือว่าเรียกนะครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาให้ปากคำแล้วนะครับส่วนที่มีความผัวพันกับคุณวัชรินด้วยนะครับ
แต่ส่วนรายละเอียดว่าได้มีการให้ปากคำว่ายังไงเนี่ยทางตำรวจก็ไม่ได้แจ้งมานะครับ
อันนี้คือทราบเองตำรวจไม่ได้แจ้งมาใช่ไหมคะ

ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องที่เรียกมาให้ปากคำนี่หมายถึงหมายถึงยังไงคะ
คือคนที่ถูกมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งหรือว่าหรือเกี่ยวข้องกันแบบไหนคะ
อ่าใช่ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นที่อาจจะเป็นในกลุ่มที่ว่าที่มีการพาดพิงนะครับ
หรือว่าที่มีคดีความกับคุณวัชลินอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ
มาหลายคนไหมคะทนาย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหลายคนไหมนะครับแต่คิดว่าเฉพาะในที่อยู่ในพื้นที่นะครับ

มาสอบตั้งแต่เมื่อไหร่ มีทั้งออก

รู้สึกว่าจะเป็นอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
อ่าอ่าเมื่อสักครู่นี้ทนายจะจะจะพูดว่าอะไรนะคะ
ก็คือทั้งที่มีการเรียกเรียกแล้วก็มาเอง
แล้วก็ครั้งที่เรียกแล้วไม่มาก็เลยออกหมายเรียกไป

ส่วนของฝ่ายญาตินี่ก็คือเรียกไปปุ๊บญาติก็จะไปกันทุกคนไม่มีการที่จะออกหมายเรียก
อืม คืออย่างนี้ค่ะที่ฉันฟังน้ำเสียงจากทั้ง
ทั้งคุณสุชาติและคุณตรีสุคลเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เพราะว่าของกองปราบยังไม่แน่ใจว่าจะรับเป็นคดีให้หรือเปล่า
แต่คุณสุชาติที่กังวลอยู่ตอนนี้ คือเรื่องของการ ให้น้ำหนัก
ที่มาของคดี ผู้กองวัชรินว่ามันมันถูกเบี่ยงประเด็นไปเยอะเหรอคะ
อ่าคือคือในส่วนของประเด็นเนี่ยนะครับเราเราก็ไม่ทราบแน่นอนนะครับ
ในส่วนของตำรวจพื้นที่เนี่ยเราเราไม่ทราบเลย
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นไหน ทั้งทุกประเด็นนะครับ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งประเด็นไหนนะครับ อันนี้ในส่วนของตำรวจพื้นที่ ค่ะ
เราเราจบที่ว่ามีการออกหมายเรียกหรือว่าการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมามาแล้วนะครับ
ส่วนที่ว่าเขาไม่เปิดเผยให้เราเนี่ยก็ผมก็ยังคงว่า
ก็เลยรับแจ้งว่ามันเรื่องเป็นเรื่องของความลับทางคดีนะครับเรื่องของรูปคดี
กลัวเกรงว่าจะเสียหายต่อรูปคดีนะครับ ในส่วนของกองปราบนะครับ
เอาประเด็นที่สองก็คือเรื่องในส่วนของกองปราบเนี่ยทางญาติก็ยัง
ทางญาติหรือแม้กระทั่งตัวตัวผมเองก็ยังไม่ได้รับการประสานงาน
จากทางกองปราบมาหลังจากที่เราได้ไปยื่นเรื่องนะครับ อืม
ส่วน ดี เอส ไอ เนี่ยเรามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็หลังจากที่ท่านรองอธิบดีนะครับ
ได้สั่งการแล้วก็ตั้งคณะกรรมการทันทีในวันนั้นนะครับ
ก็มีการอ่าส่งเรื่องอะไรต่างต่างเข้ามายังอ่า
ทีมงานในส่วนภูมิภาคนะครับแล้วผมก็ ผมและญาติเนี่ย
เมื่อเมื่อสักวันอังคารวันพุธเนี่ยที่ผ่านมาก็ได้อ่า
นำหลักฐานต่างต่างนะที่เคยยื่นให้กับอ่า
พนักงานสอบสวนไว้แล้วนะครับก็ไปยื่นเพิ่มเติมให้กับ ดี เอส ไอ นะครับ
อืม และ ดี เอส ไอ ก็ดำเนินการตาม ตามแผนที่เขาวางไว้นะครับ อืม
เท่ากับว่าตอนนี้เป็นลักษณะของการทำคดีคู่ขนานกันไปเหรอคะ?
ทนายคะ อ่าใช่ครับใช่ครับส่วนของตำรวจพื้นที่เขาก็ทำไป
ส่วนของดีเอสไอเขาก็จะทำของเขาไปเพียงว่าอ่า
ผมก็ไม่ทราบว่าระบบของเขาจะมีการประสานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เอ๊ะ ดี เอส ไอ เขาต้องเขาต้องเขาต้องประชุมแล้วค่อยมีมติให้เป็น
คดีพิเศษก่อนยังคะถึงจะเป็นทางการหรือตอนนี้เท่ากับว่า
เป็นคดีดีเอสไอไปแล้วด้วยคะ เอ่อผมผมมั่นใจนะครับ
ผมมั่นใจว่าท่านท่านรองอธิบดีเนี่ยท่านท่านรับเป็นเป็นคดีพิเศษ
เพราะว่าจากเอาเป็นรูปธรรมเนี่ยว่าหลังจากที่เราได้ได้ยื่นเอกสารอะไรต่างเนี่ย
ทางดีเอสไอนะครับก็ได้ดำเนินการเลยนะครับ
แล้วมีมีเป็นรูปธรรมมีการสืบสอบอะไรต่างเนี่ย
เขาเขาทำของเขาไปแล้วนะครับแล้วก็ทำต่อเนื่องด้วยนะครับ ค่ะ
แต่ในเรื่องของรูปแบบของการเป็นทางการอะไรต่างเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องของเอกสารแต่ว่า เราทราบแน่นอนว่าท่านรองอธิบดีเนี่ย
ได้ตั้งคณะกรรมการสำหรับคดีของร้อยตำรวจเอกวัชรินเนี่ย
แน่นอนแล้วนะครับ อืม เอ่อทางทนายชัชวาล ทราบว่ามีการทั้งออกหมายเรียกด้วยนะคะ
แล้วก็เรียกแล้วไปเลยด้วยเนี่ย
สำหรับคนที่ถูกมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยนะคะซึ่ง ครับ
พอทราบไหมคะว่าคนคนกลุ่มนี้ที่ถูกเรียกไปเนี่ยนะคะเป็นเป็นกลุ่มคดีเดียวกัน
คดีใดคดีหนึ่งหรือว่าทุกคดีเลยที่ผู้กองวัชลินมีมีคู่ขัดแย้งอยู่อะค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นทุกคดีครับทุกคดีทุกคดีที่เกี่ยวข้อง
ทางตำรวจในพื้นที่หรือว่าทางทางของบัญชาการภาคเก้าเนี่ย
ก็จะเรียกไปสอบทุกคดีนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้
ก็ยังตอนนี้เท่าที่ทราบในส่วนตัวผมนะ
เท่าที่ทราบคือยังยังมีการสอบสวนอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ไม่สามารถเปิดเผยได้
เข้าใจค่ะ นะครับผม เอ่อทนายทนาย
คือเอาล่ะมันก็คงไม่เกินกว่ากรอบที่เป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ
แต่ทีนี้เท่าที่ฟังตั้งแต่วันที่มาในรายการแล้วก็รวมถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ดูเหมือนว่าแม้กระทั่งคนในพื้นที่เองที่รู้จัก ผู้กอง
หรือว่าคนที่รู้ข่าวนี้เนี่ยเหมือนจะทิ้งน้ำหนักไปที่
คู่ขัดแย้งคดีใดคดีหนึ่งแล้วหรือเปล่าคะ
ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นครับค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นครับ
นี่ในในส่วนของความรู้สึกของของ ใช่ใช่ความรู้สึกใช่ไม่ไม่เกี่ยวกับคดี
ของเพื่อนเขาหรือว่าของ เพื่อนแม้กระทั่งเพื่อนที่เป็นตำรวจของของวัชรินเองนะครับ
แล้วก็ทางญาติญาติก็ยังปักใจเชื่อในในบางคดีอยู่นะครับในบางคดีอยู่
ซึ่งมีอยู่ไม่กี่คดีครับซึ่งไม่อยู่คดีก็น่าจะเป็นไปตามที่สื่อมวลชนได้ได้นำเสนอไปแล้ว
น่าจะเป็นคดีเหล่านั้นนะครับที่เขายังเชื่อกันอยู่
แต่ว่าในทางสอบสวนของตำรวจเนี่ย บอกได้เลยว่าว่าไม่ได้ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปครับ
คือเรียนเข้าใจว่าเวลาตำรวจทำคดีเรียนก็อ่านข่าวนะคะไม่เคยทำคดีหรอก
แต่ว่าเวลาที่ตำรวจเขาวางกรอบเอาไว้หลายคดีเนี่ยคือมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
สำหรับทุกคดีที่เกิดขึ้นถูกไหมคะว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องอะไรได้บ้าง

แต่คำถามของดิฉันคือว่าถ้าคนที่รู้จักกันคนในพื้นที่หรือคนที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบมันบีบแคบเข้ามาเนี่ย
คำถามคือว่าตำรวจได้เคยสื่อสารแบบนั้นไหมคะ
ว่าตำรวจเองมีพยานหลักฐานหรือว่าดูจากน้ำหนักคดีแล้ว
มันก็น่าจะไปทางเดียวกันกับความรู้สึกของคนใกล้ตัวผู้กองวัชลินนะคะ

ตำรวจเขาสื่อตำรวจเขาสื่อสารกับเราไหมคะ
ไม่ไม่ได้สื่อสารไหมเหรอครับ
แบบว่าอืมใช่น้ำหนัก สื่อสารทางตรงนะครับ
สื่อสารทางตรงนะครับเพียงแต่ว่าในในเรื่องของการสอบสวนเนี่ยมันก็จะมีเลสเลสน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ
แต่เท่าที่ผมทราบก็คือเขาจะมีเลสว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับ
เรียงเรียงลำดับไปแต่ทุกทุกลำดับเนี่ยยังอยู่ในสำนวนอยู่

ทนายชัชวาลดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะว่าแต่ละคดีเนี่ยคู่ขัดแย้งก็จะมีอยู่หลายคดีเหมือนกันที่คู่ขัดแย้งหรือผู้ที่อาจจะต้องสงสัยเป็นตำรวจด้วยกัน

ซึ่งในส่วนของการเรียกคู่ขัดแย้งแต่ละคดีไปเนี่ยมีการเรียกคนที่เป็นตำรวจด้วยกันเข้าไปแล้วหรือยังคะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับไม่ทราบจริงๆครับแต่เชื่อว่าเชื่อว่ามีการ มีการเรียกไปแล้วเรียกเรียกคู่กรณีหรือว่าผู้ที่คิดว่าน่าจะเป็นกรณีเข้าไปไปสอบถามหรือว่าไปให้ปากคำแล้วเบื้องต้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่า
แต่ว่าคนเหล่านั้นก็ยังไม่ถือว่าเป็นผู้ต้องหานะครับเพราะจะใช้สิทธิ์ในการที่จะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ได้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่มีหลักฐานใดที่จะให้ตำรวจอีกแล้วแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดที่คิดว่าตำรวจน่าจะไป
ตอนนี้ก็เหลือแค่การเรียกสอบพยานบุคคลหรือคนที่เกี่ยวข้องเป็นบุคคลเท่านั้นอย่างนี้ป่ะคะ
เราให้ความร่วมมือกับทางตำรวจเนี่ยเต็มที่เลย

ที่เหลือเนี่ยเราก็จะได้ทราบข้อมูลต่างเนี่ย
เทียบเท่ากับทางสื่อมวลชนเลยนะครับ

คือทางคณะกรรมการสอบสวนไม่ว่าจะเป็นดีเอสไอก็ดีกองปราบก็ดีหรือว่าตำรวจในพื้นที่ก็ดี
คือหวังหวังพึ่งอย่างนี้ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ

ตำรวจยังไม่ ไม่ได้แจ้งเลยใช่ไหมว่าได้เบาะแสอะไรยังไง

แน่นอนเราทางทางญาติเขาก็ปักใจเชื่อว่าต้องเป็นคนกลุ่มคนมีสีแน่นอนอะไรอย่างนี้
ซึ่งอาจจะไม่ใช่มาจากการจ้างวานหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ตรงนั้น
ซึ่งตำรวจก็ยังไม่ได้ตัว
ใช่ครับยังไม่ได้ตรวจแม้กระทั่งตัวตัวรถตัวอะไรเส้นทางของรถเนี่ย
เราก็ไม่ทราบจริงว่ามันตกลงมันมันมีกล้องหรือเก็บกล้องไว้ครบไหม
หรือว่ามีการพยายามทำลายหลักฐานไว้บ้างหรือเปล่า

มันมันมีระยะเวลาของมันนะครับคุณจอมขวัญใช่ไหม
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างเช่นสิบห้าวันอย่างเงี้ยไม่เกินสิบห้าเนี่ย
ในสิบห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดของกล้องวงจรปิดเนี่ยครบหรือเปล่า
หรือว่าเจตนาที่จะไม่เก็บหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของรถที่ใช้ในการก่อเหตุมากกว่านะครับที่จะต้องสอบ
แล้วหรือว่าได้แล้วแต่ยังไม่แจ้งเป็นไปได้ไหมคะ คิดว่าคิดว่ามีเบาะแสแล้วนะครับอ่าคิดว่ามีเบาะแสแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่ารถทั้งคันเนี่ยนะครับมันมันมีเส้นทางของมันอยู่
ทั้งมันไม่ใช่ว่าพยานจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียวนะครับมันก็ยังมีพยานบุคคลด้วยนะครับ

อืม คือที่ฉันถามไม่ใช่อะไรค่ะ
เพราะว่าถ้าเทียบจากคดีอื่นที่มันไม่ได้
ไม่ได้มีความซับซ้อน มากขนาดนี้เนี่ยนะคะ
คือต่อให้เกิดตอนกลางคืนเห็นไกลแทบไม่รู้เลย
คือตำรวจไทยก็ตามเจอนะคะไม่นานด้วย

ส่วนคดีนี้เนี่ยตอนนั้นที่คุยกันคือว่าป้ายทะเบียนปลอมถูกไหมคะ

แต่เกิดกลางวันอ่าแล้วก็ค่อนข้างจะคือเหมือนกับแบบกรอบมันไม่ได้กว้างมาก
กรอบมันค่อนข้างแคบว่ามีใครต้องสงสัยน่าจะเป็นใครอย่างไรบ้าง
ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยได้บอกว่าน่าจะเป็นใคร
ใครตามใครขู่สงสัยใคร

ฉันก็เลยคือคือเข้าใจตรงกันว่าคือยังไม่ได้ทั้งรถ

แล้วก็ยังไม่ได้ทั้งคนแต่เบาะแสน่าจะพอทราบแล้ว
ทราบแล้วครับ เอางี้ค่ะ
ทนายทนายชัชวานคุยกับครอบครัวไว้ว่าเอายังไงต่อไปคดีนี้
คดีนี้ก็หลังจากนี้นะครับเราก็พยายาม ให้ข้อมูลนะครับ

แม้กระทั่งเรื่องข้อมูลจากผู้ที่ ไม่ว่าจะเป็นอดีตเพื่อนตำรวจของของร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์ก็ดีนะครับที่ส่งส่งข้อมูลมาให้
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทางทนายความเองอาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยกับคุณวัชรินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์

แม้กระทั่งล่าสุดที่มีคลิปออกมาเป็นคลิปที่เขาส่งให้เพื่อนเขานะครับ
เรื่องเรื่องรถมีรถพลิกอัพคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่มาตามเขาอะไรอย่างเงี้ยทาง

ที่ลงรู้สึกจะออกข่าวไปนะครับที่ว่ามีการก่อนที่เขาจะถูกสังหารนะครับ
ก็จะมีลักษณะว่ามีมีรถพลิกอัพตามเขาแล้วเขาก็อัดคลิปไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็เอามาเผยแพร่แล้วก็แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆซึ่งซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นมันมันมันก่อน
อาจจะเป็นก่อนที่จะเขาเสียชีวิตไว้ไว้หลายเดือนเป็นเดือนนะครับ
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นมันก็ยืนยันได้ว่าก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาเขาถูกปองร้ายแน่นอน
เขาถูกติดตามแน่นอนนี่คือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนนะครับ
ประกอบกับที่ว่าเขาต้องมาทำพินัยกรรมเพราะอะไรอย่างนี้ ครับ
ในส่วนของญาตินะครับ ในส่วนของญาตินะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็จะมีที่เราทำได้จริงๆนะครับใน เชิญค่ะ
ในส่วนของญาติตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของคดีต่างๆ ที่ที่ผู้กองมีค้างอยู่ในศาลนะครับ ทางญาติก็ได้มอบหมายให้กับทางทีมทนายนะครับ
ก็คือทางทางผมแล้วก็ทีมทนายหลายๆจังหวัดนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นมรดกความต่อไปนะครับ ที่จะต้องมอบหมายในส่วนของที่เป็นคดีของคุณวัชรินทร์เองนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นทายาทก็จะต้องรับมรดกตามต่อไปซึ่งก็ ญาติก็ได้มอบหมายให้ทางผม
แล้วก็ของทีมงานเนี่ยไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางญาติก็อยากจะให้สานต่อในเจตนารมณ์ของผู้กองวัชรินทร์ก็เรื่องของคดีที่ผู้กองวัชรินทร์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อ หลายๆคดีนะครับผม

ความเนี่ยก็ได้ เสนอนะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในคดีต่าง
ที่คุณวัชรินเนี่ยทำค้างอยู่
เพราะเห็นว่าคดีต่างเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์ต่อสังคม

คือคือเอาอย่างนี้ค่ะเท่าที่ฟังเรื่องฟังราวมา
คดีนี้ไม่เหลือบากกว่าแรงเลย
สำหรับการที่จะหาว่าเป็นใครบ้างนะคะ
แต่อาจจะแต่อาจจะมีความลำบากใจในการทำคดีอยู่พอสมควร
เพราะว่าผู้ที่อาจจะถูกต้องสงสัยเนี่ย
ก็บางส่วนมีที่เป็นคนในเครื่องแบบ
ที่อาจจะต้องสงสัยอยู่ในคดีบ้างนะคะ

คิดว่าเท่าที่ฟังมาในการคุยรอบนี้เนี่ยนะคะ
ในการทำคดีควบคู่ไปกับตำรวจด้วยใช่ไหมคะ

สำหรับวันนี้ขอบคุณทางทนายชัชวานนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี สวัสดีค่ะ

มันมีรายละเอียดในคดีค่อนข้างมากนะครับ
มากแบบมากจริงแล้วลึกจริงด้วยนะคะ
แล้วก็มีแหล่งที่จะได้ข้อมูลมาค่อนข้างมาก
แต่คดีจะจบแบบไหนไม่ทราบ